ไม่ได้อ่านข่าวแม่มานานแล้ว อ่า ฉันหน่อย แม่

ครับ บ้านแตงโมเนี่ยคือ
นางซื้อประกันเอาไว้อันนี้เห็นไหมฉันพูดถูกแล้วว่า

บ้านก็จะเป็นของคนอื่นของของของญาติ

เมื่อก่อนตอนที่นางยังมีชีวิตอยู่

แต่ก่อนตายอะนางก็พยายามแบบ

ตอนแรกบอกจะขายจะขายแล้วจะไปอยู่ห้อง

วันนี้แม่ก็ไปพูดตอนงานวันเกิด

รวมถึงบ้านสองหลังด้วยเนาะ บ้านไปสองหลัง

เพราะตอนนั้นมันซื้อหลังละไม่กี่ล้านเอง
ประมาณสี่ล้านใช่ไหมสี่ล้านห้าล้าน

รู้สึกว่าน้องซื้อทาวน์อินทาวน์
ใช่ไหม ใช่นะฮะบ้านกลางเมือง
บ้านกลางเมืองบ้านกลางเมือง

เพราะจำได้ตอนนั้นบอกว่าพี่มดหนูจะซื้อตอนแรกซื้อหลังเดียวก่อน

ตอนนี้มันขึ้นไหม ตอนนี้ขึ้นแล้วอยู่ประมาณแปดล้านเจ็ด

ถ้าติดแบบห้างสรรพสินค้าอยู่ประมาณแปดล้าน
บ้านแม่พี่อยู่ใกล้กับอิสวิล

ตอนนี้อยู่เขาตีราคาให้เจ็ดล้านกว่า
ก็คือตอนนี้ก็คือบ้านน้องก็อยู่แถวนั้นแหละ

วันนี้ คุณแม่ก็บอกว่า
แอนนาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของแตงโม อ้าวทำไมลอง อืม ค่ะ

ยังไงช่วงแรกเหมือนแม่กับคุณแอนนา

นะหัวปลาหม้อไฟซ่งฮือ

พร้อมใจประสานเสียงขึ้นมาซะอย่างนั้น

แอนนาเป็นเพื่อนที่ดีของแตงโม

ไม่ต้องเอามาให้นะเอาไปแบ่งเพื่อน
คุณแม่ครึ่งหนึ่ง เขาจะเอาตัวเดียวที่พี่โมฝากเคยพูดบอกฮิปโป
ว่าอยากตัวนี้จะยกให้แอนนาอีกตัวหนึ่งที่เขาบอกเออเนี่ยตัวไหนนะฮิปโปที่
ที่แตงโมว่าจะยกให้ฉันน่ะเห็นเขาจะอยากได้ตัวนั้นแหละ คือ
รู้สึกว่านางต้องการจะเคลียร์ของออกจากบ้าน
ถูกต้องแม่แม่เขาอยากจะให้เคลียร์ของออกจากบ้าน
จากเสื้อผ้าน้องโมตอนนี้
เขาก็จะมีไฟเป็นเครื่องมือไหลอะ

พวกนาฬิกาเป็นร้อยเรือนเลย

ก็โอนเป็นชื่อแม่เรียบร้อยแล้ว
ถามว่าจะเก็บไว้หรือขาย
คุณแม่ได้ให้แอนนาช่วยแล้ว

ถ้าจะขายก็จะได้ราคามากกว่า

น้องโมมาหานะแต่น้องไม่ได้มาหลอก

เนาะ ขอ เอ ที เค ชุดหนึ่งครับ
กลัวเหมือนกันนะยังไง ครับผม

แม่ก็ดีใจเขามีความสุข

เขาว่าอย่างนั้นมันเหมือนดึงลูกเข้ามาเกี่ยวข้อง

นี่ฮะอันนี้บ้านบ้าน เพราะอะไร
บันไดมันเยอะ บันไดมันเยอะไปหน่อย

ตอนซื้อเนี่ยอ๋อห้องละสี่ล้าน

ขึ้นแล้วตอนนี้อสังหาขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ตอนนี้หน้ามันหกเจ็ดแล้วล่ะมด

ของโมนะน่าจะอยู่แบบแถวทาวนอินทาวน์ด้วย

บอกว่าถ้ารีโนเวทแล้วมันจะขายได้ราคา
เพราะแอนนาเขารู้จักกับคนที่เป็นอินทีเรียเนี่ย
ที่จะมารีโนเวทบ้านเขาก็รับอาสาว่า
ตอนนี้หาอินทีเรียแล้วก็เดี๋ยวจะรีโนเวทให้แม่

เผื่อถ้ารีโนเวทแล้วมันสวยแล้วแม่เกิดเปลี่ยนใจ
อยากจะเก็บบ้านโมไว้เออมันก็ดี

เพราะว่าบ้านหลังนี้ชื่อเป็นชื่อคุณแม่แล้วไง

เพราะว่าเหมือนมีคนหลายคนไปโจมตีคุณแอนนาเหมือนกัน
ว่าเป็นแบบเอาทำไมไม่เก็บบ้านของโมไว้
ช่วยแม่ทำไมถ้าแม่จะขายอะไรอย่างนี้
นานาบอกว่าก็ถ้ามีเงินเยอะเหลือ

แต่ก็เอาตรงพี่นาจะเก็บไว้ให้โมทำไมอะ

ถูกไหมถ้าหมายว่าถ้าเกิด มันมันขายต่อแล้วได้รายได้มาอย่างน้อย ไม่
หรือแม่ทำให้มันสวยแล้วไว้ให้คนเช่าก็ได้
แม่จะมีเงินกินตลอดใช่ไหมล่ะ
เพราะเท่ากับแม่ไม่ต้องส่งแบงค์แล้ว

ไหมเท่ากับแม่ก็จะได้มีเงินรายได้ต่อเดือน
ว่าสมมุติแม่เขาไปอยู่คอนโดเขาสะดวกกว่าถูกไหมคะ
มาอยู่บ้านพี่โมไหนค่ารีโนเวทค่าดูแลอีกแล้ว
แล้วแม่เขาจะเอาตรงมันก็ต้องเป็นค่าใช้จ่าย
มันไม่มีรายได้เข้ามามันก็ต้องใช้จ่าย

ใช่ก็เราทำได้ทำสตูดิโอสตูดิ
บ้านมันต้องมีค่าใช้จ่ายไง ก็แล้วแต่คุณแม่คิดด้วย
ถ้าคุณแม่คิดว่าถ้าไม่อยากเสียเงินตรงนี้
เนี่ยเขาอาจจะตัดใจขายก่อนเลยจะ

ซื้อก็ดี อืมก็เป็นจริงก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ด้วย

คุณแม่ก็ไม่ได้แบบว่าคือทำงานแบบ
มีรายได้แบบที่จะมาดูแลบ้านว่าง
ว่างแล้วคุณแม่เขาก็เหลือคนเดียว
มีพี่ชายต่างแม่ใช่ไหมคะ
ผู้ชายต่างพ่อขออภัยค่ะอีกคนนึงคือเขาคือบ้านสองหลังจะอยู่ยังไง
ถูกไหมคะมันก็สิทธิ์ของเขาแหละคุณผู้ชม
มันเช่าห้องอยู่นะเช่าอพาร์ทเมนต์อยู่ตอนที่เป็นนางเอกใหม่ใหม่
มันเพิ่งมาซื้อตอนที่มันออกมาจากช่องอ๋อเรื่องสองเรื่องสามของช่อง
ก่อนเขาอยู่กับพี่เช้าด้วยนะอยู่ตึกเดียวกันด้วย
แล้วดาราอยู่กัน อยู่เยอะ ดาราอยู่เยอะด้วยพี่ทัศน์ก็ไปบ่อย แล้วมีใครอีก
แล้วก็พี่นิ้ง พี่นิ้งกุลสตรีก็อยู่ด้วย เออเมื่อก่อนทั้งตึกเป็นตึกแถวๆรัชดาใช่ไหม ใช่ครับอ่าฮะ
อ่าก็อยู่กันเพราะ วีรภาพก็ อ่าฮะ วีรภาพด้วยหรือเปล่า วีรภาพด้วย
ก็มาดาวน์บ้านหลังเนี้ยถูกต้องแล้วตอนแรกผ่อนหมดแล้วก็เพิ่งมารีไฟแนนซ์
ตอนตอนที่ตอนที่ช่วงที่ผ่านมาที่นางยังบ่นเยอะ
รีไฟแนนซ์ปุ๊บเหมือนดวงอะค่ะรีไฟแนนซ์ปุ๊บแล้วก็เหมือนเขาว่า
รีไฟแนนซ์ปุ๊บเขาจะต้องซื้อประกันอะน้อง อ่า เขาแถมให้ไม่ใช่เหรอ
เขารวมให้ป่ะคะ มันจะต้องเสียค่ารีไฟแนนซ์มันจะต้องเสียค่าประกันอืม
หมายถึงว่าถ้าสมมุติคุณแบบว่าเป็นอะไรขึ้นมากระทันหันอะไรอย่างเงี้ย อ่า
มันก็คือจะออโตเมติกไม่ต้องจ่ายเลย ใช่ป่ะ คราวเนี้ย ครับ ใช่ถูกต้อง ค่ะ
มันก็แบบใครจะไปรู้ก็เหมือนประกันที่คุณไอธัญญาให้อะ อ่า
ในรายการเนาะ รายการของของของของคุณนายธัญญารู้สึกมาอยู่ช่องไทยรัฐแล้วเนี่ย ค่ะ
ก็คือคุณไอธัญญาให้คือใครจะไปรู้ว่ามันถ้าป่วยไม่ได้นะ อืม
ต้องอย่างเดียว ต้องตาย ถ้าตายอะได้เงิน อุบัติเหตุ อืม อุบัติเหตุและเสียชีวิต
ใช่ค่ะ นะฮะแล้วก็เซ็นให้น้องอิสเตอร์ด้วย ตอนนั้นก็คงไม่มีใครอยากตายหรอก
ถูกต้องไหมล่ะ ใครจะคิดว่าตัวเองจะตายล่ะ ก็เลยต้องเซ็นให้คนอื่น ใครไปคิด ต้องฮะ อืม